เรื่องนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีก็มีการหารือกับ
ประจำประเทศไทยด้วยเมื่อวานนี้นะคะ
มาหารือเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ล่าสุด

บอกว่าคุยกันอยู่ประมาณ สามสี่ เรื่อง
ที่สำคัญที่สุดคือแรงงานไทยนี่แหละที่จะเอาออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุด
อิสราเอลเองเขาก็ยืนยันนะว่ายังไงก็จะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ อืม
จากนั้นก็จะมีเรื่องของการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลของแรงงานไทยที่เสียชีวิต
จะนำศพกลับมาที่ประเทศไทย แล้วเอ๊ะแรงงานที่บอกว่านายจ้างไม่ให้อพยพ
นายจ้างขายต่อให้ทำงานต่อคือรายละเอียดต่างเหล่านี้ค่ะ
คือสิ่งที่นายกมีการหารือลองฟังหน่อยไหมคะ
ท่านเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยมาเพื่อว่ามาอัปเดตกัน
แล้วก็มาขอร้องว่าให้ช่วยเหลือเราอย่างไรบ้างนะครับ
ก็มีอยู่ สามสี่ เรื่องก็คือเรื่องแรกคือเรื่อง เอ่อคนงานที่เสียชีวิตนะครับ
ก็ขอร้องท่านไปว่าขอให้มีขั้นตอนในการที่จะเอากลับมาที่บ้านเราโดยเร็วที่สุด
เรื่องที่สองที่ผมขอร้องไปคือว่ามีคนงานที่แสดงเจตจำนงที่จะกลับมาเนี่ย
หลายพันคนเกือบ หกพัน คนแล้วตอนนี้เนี่ย
ซึ่ง ความรวดเร็วในการลำเลียงคนเหล่านี้มาในถึงจุดที่ปลอดภัยแล้วก็สามารถออกมาได้เนี่ย

แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่ผมฝากไว้ก็คือตามที่หลายท่านได้เห็นว่ามีคลิปออกมาว่าคนงานยังถูกบังคับให้ทำงานอยู่นะครับ
อันนี้ท่านทูตเองก็รับทราบอยู่แล้ว แล้วก็ได้พยายามที่จะ ฟื้นหาความจริงให้ได้
นี่แหละค่ะ สามสี่ เรื่องสำคัญที่นายกรัฐมนตรีได้คุยกับท่านทูต

แล้วนอกจากนี้เนี่ยคือนายกบอกเลยนะคะ
บอกว่าอยากให้ทางการอิสราเอลเร่งเจรจา
เรื่องตัวประกันตัวประกันที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะประมาณสิบหกคนใช่ไหมคะอันนี้แหละท่านทูตก็ยืนยัน
ว่ามีแผนการช่วยเหลือ สิบหก ตัวประกันชาวไทย ให้ได้รับการปล่อยตัวให้เร็วที่สุด ส่วนกลุ่มที่ซื้อตั๋วมาเอง อันนี้นายกก็ย้ำย้ำย้ำนะคะ ว่าใครที่ซื้อตั๋วเครื่องบินกลับมาเองมาเบิกได้นะ
เบิกเป็นเงินเบิกเป็นเงินกับรัฐบาลได้เลย
เพราะว่าเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลอยู่แล้ว
นอกจากนี้ค่ะทางด้านโฆษกระทร วง การ ต่างประ เทศ Monsieur Paul Kagame prend
คือนางกัญจนาพัทรโชคที่มีการแถลงนะคะ
หลังจากที่นายกได้มีการหารือกับทูตอิสราเอล
ว่ามีการอบพยพต่างชาติออกจากพื้นที่ใกล้ฉนวนกาซ่า
ตอนนี้อพยพมามากกว่าร้อยละ
เก้าสิบเก้า คือแปลว่าอพยพมาเกือบจะครบมากๆแล้วนะคะ
แล้วนอกจากนี้ก็ช่วยเหลือคนไทยเพิ่มอีกสองคน
เพราะว่าคนไทยสองคนเขาไปซ่อนตัวอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมคิปบุตรห้าวัน
พอช่วยเหลือออกมาได้ก็นำตัวทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลนะคะ
ท่านทูตออน่าซากิฟเนี่ยก็เพิ่งจะมาให้สัมภาษณ์